มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีนายช่างเครื่องส่งสวทพิสุนุโลกเขาคุ้มครั่ง
เอาปืนไปกระหน่ำยิงเพื่อนร่วมงานเสียชีวิตรวมกันทั้งหมดสามศพด้วยกันนะครับ
เมืองต้นก็คาดว่าเกิดจากความเครียดที่เขาถูกให้ออกจากบ้านพัก
เนื่องจากว่าจะมีการบรื้อย้ายแล้วก็ก่อสร้างบ้านพักขึ้นมาใหม่
รวมทั้งเจ้าตัวเองก็มีความเครียดสะสมด้วยจากปัญหาเก่า
นะครับแล้วก็ต้องกินยาระงับประสาทมานานถึงสามปีทีเดียวไปเจาะประเด็นพร้อมกันครับ
ออสตินหายอยู่ที่ไหนผมบอกว่าออสตินมันอยู่ในห้องในห้อง ปืนที่
ใจไม่ถึง อย่าดูถูกผม วินาทีนายวิมสอนสุดอายุ ห้าสิบเก้า ปีนายช่างไฟฟ้าชำนาญงานของสถานีวิทยุสวทพิษณุโลก
ก่อเหตุยิงนายสานิทบุตรมางกูลอายุหกสิบปีผู้อำนวยการสวทพิษณุโลก
ซึ่งจะเกษียณอายุราชการในปีนี้
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกสองนัดและข้อมือซ้ายหนึ่งนัดจนล้มลงกองกับพื้น
ก่อนจะกระหน่ำแทงที่หน้าอกสองแผลและหน้าท้องสองแผล
นายจิราวุฒิสุเมธเมธานันอายุ สี่สิบเจ็ด ปี นายช่างไฟฟ้าอาวุโสถูกยิง สาม นัด
นายภูมิสารันพันภูมิอายุห้าสิบห้าปีนายช่างอาวุโสถูกยิงสี่นัด
ทั้งสามศพเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
นอกจากนี้ยังมีนายปรุงจันแดงอายุห้าสิบหกปีนายช่างเครื่องส่งวิทยุกระจายเสียงถูกยิงสี่นัดอาการสาหัส
ส่วนนักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการและนักจัดงานทั่วไปนั่งอยู่ในห้องฝ่ายบริหารงานทั่วไปหน้าห้องผู้อำนวยการ
ระหว่างที่จัดรายการวิทยุอยู่นั้นนายวิมเดินถือปืนเข้าไปยิงนายภูมิสรันก่อนเป็นรายแรก
แล้วเดินออกมาเจอนายจิราวุธที่เดินเข้ามาภายในสถานีจึงใช้ปืนยิงนายจิราวุธเสียชีวิตเป็นรายที่สอง
ส่วนนายสานิตผอสวทกระโดดออกทางหน้าต่างไปด้านข้างสถานีสุดท้ายก็ถูกยิงเสียชีวิตเช่นกัน

ร่วมงานของผู้ก่อเหตุเปิดเผยว่านายวิมกินยาระงับประสาทมานานกว่าสามปีแล้ว ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากความเครียดเรื่องบ้าน
พัก เพราะก่อนหน้านี้ทางผู้อำนวยการสวทพิษณุโลก เรียกเจ้าหน้าที่ประชุมเรื่องการก่อสร้างบ้านพักข้าราชการหลังใหม่
และมีคำสั่งย้ายผู้ก่อเหตุออกจากบ้านพักหลังเดิมไปอาศัยอยู่ด้านหลังสถานีเพื่อเตรียมรื้อถอน
จึงเกิดความเครียดและกดดันจนก่อเหตุดังกล่าว
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
ทั้งนี้การออกอากาศของคลื่น เก้าสิบสี่จุดสองห้า ของจังหวัดพิษณุโลก
จะถูกตัดสัญญาณและยกเลิกการจัดรายการออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนด
เนื่องจากสภาพจิตใจของบุคลากรในคลื่นวิทยุยังไม่พร้อมที่จะกลับมาจัดรายการ
อีกทั้งอุปกรณ์บางอย่างก็ได้รับความเสียหายจากการถูกยิงอีกด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน